ช่วงนี้เรามาติดตามปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายกันนะคะ
ติดตามรายละเอียดล่าสุดจากคุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ปฏิบัติการค้นหานักเตะทั้ง สิบสาม คนนะคะ

ได้มีการนำเสื้อผ้าของเด็กค่ะ

แล้วก็ได้นำสุนัขเหล่านี้ค่ะ
ออกลาดตระเวนพร้อมกับเจ้าหน้าที่บริเวณตามเชิงเขาด้วยค่ะ

ก็ได้ปรึกษาแผนผังภายในถ้ำหลวงค่ะ
กับคนที่เคยสำรวจถ้ำแห่งนี้นะคะ
ก่อนที่จะนำกำลังตำรวจกว่าหนึ่งร้อยนายค่ะ

ดมกลิ่นบริเวณที่ปล่องถ้ำฝั่งขวาค่ะ

แล้วก็นำสุนัขไปดมกลิ่นที่ฝั่งซ้าย

ก็เลยจะต้องมา สำรวจที่ปล่องทางฝั่งขวาแทนนะคะ
วันนี้เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่ค่ะ

ก็ได้ขอเสื้อผ้าจากทางญาติผู้สูญหาย

พร้อมกับนำกำลังเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนค่ะ
เช่นเดียวกับพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลนะคะ

ก็ได้เดินทางมาที่ถ้ำหลวงแห่งนี้นะคะ
ประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ

จะมีเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปในถ้ำ

เพื่อที่จะติดตามความเคลื่อนไหวภายในถ้ำค่ะ

ซึ่งก็ยังเดินหาปล่องแล้วก็สำรวจ
จากชาวบ้านที่เคยเข้าไป

การสำรวจเนี่ยก็จะต้องทำได้แค่บริเวณเชิงเขา

ยังไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ
จะต้องรอให้ฝนหยุดก่อนค่ะ
ส่วนแผนการทำงานวันนี้นะคะ
ก็จะต้องมีการประชุมหารือ
กับผู้ว่าราชการจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ตอนที่เรากำลังรายงานกันอยู่นะคะ

ซึ่งแผนการประชุมจะเป็นอย่างไรนะคะ
ทางไทยรัฐทีวีก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน

เพราะว่าฝนเริ่มที่จะทิ้งช่วงแล้วนะคะ
ต่อไปก็หวังว่าจะมีแสงแดดออกมาให้เราได้เห็นกัน

นี่คือบรรยากาศที่บริเวณถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ